พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่ไหวเขาก็เดือดเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรโดนเทศบาลไล่ที่

แล้วเขาก็มีการตีเส้นเหลืองไว้แล้วว่าขายได้เท่าไหร่

มีการยึดพวกอุปกรณ์ทำกินด้วย

ค่ะ เก็บให้เหมือนกันนะคะ ไฟไม่มีจันตคามไม่มีปลาจีนไม่มี มีศรีมหาโพธิ์ที่เดียว ไล่จริงๆแต่ความสะอาด
นี่ แล้วสายไฟนี่มาประกอบไอ้บ้านนี้เลย นี่มาเลยสายไฟเนี่ย กาแฟกูหกแล้วสตังค์กูหกไฟกูช็อตมึงต้องมาซ่อมให้กู

ก็คือของขึ้นนั่นแหละ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลศรีมหาโพธิ
แล้วก็ตำรวจลงไปไล่ที่
พ่อค้าแม่ค้าอันนี้คือหน้าตลาดเลยนะ

ก็มีการด่าทอเจ้าหน้าที่

แม่ค้าที่ตลาดนี้แหละว่าโดนไล่ที่ขายของ

ยึดพวกข้าวของอุปกรณ์ทำมาหากินทำไม
นักข่าวของเราพอรับเรื่องมาแบบนี้
แล้วก็ลงไปตรวจสอบหน่อยค่ะบริเวณตลาด

ขายพวกของส่งของปลีกต่างตรงทางเท้าหน้าตลาดเนี่ยนะคะ
บางคนก็เอาสินค้าออกมาเริ่มวางขายแล้ว
ส่วนที่รั้วหน้าตลาดจะมีป้ายเตือน
ป้ายติดเอาไว้เลยเดี๋ยวจะให้ดูป้ายค่ะ
ป้ายที่ติดเอาไว้เนี่ยคือเขาเขียนเอาไว้เลยนะ
บอกว่าประกาศเทศบาลตะบนศรีมหาโพธิ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนาหกห้า เป็นต้นไป

วางสิ่งกิดขวางบนทางเท้าและผิวจราจร
บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลศรีมหาโพธิ
ฝ่าฝืนจะโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ขีดเส้นใต้วันที่ค่ะยี่สิบมิถุนายนหกห้านะ

บอกว่าเทศบาลมายกสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าไป
แล้วบางคนเก็บทันบางคนเก็บไม่ทันไง
นี่จริงเทศบาลเคยตีเส้นเหลืองไว้ตรงทางเท้าแล้วนะ
ว่าให้ขายได้ห้ามเลยเส้นตรงนี้
แต่จู่ให้คนมาทาสีดำทับหมดเลย

แล้วหน้าร้านหน้าร้านที่อยู่ติดตลาดเอ้าทำไมขายได้อะ

อย่างนี้เจ้าหน้าที่สองมาตรฐานหรือเปล่า
รวมถึงแม่ค้าอีกคนนึงค่ะเจ๊แหลม
เจ๊แหลมเนี่ยเขามีตู้กาแฟอยู่ขายกาแฟอยู่
เขาบอกว่าเทศบาลไม่เห็นเคยเรียกประชุมเลย

การชี้แจงทำความเข้าใจกันสำคัญสุดนะคุณนะ
นี่ดูสิยืนพูดอยู่ตรงหน้าป้ายว่า

จะได้เข้าใจว่าแม่ค้าพ่อค้าควรทำยังไงค่ะ
บาท ไม่ได้ล้ำทำความสะอาดทุกอย่างนะดูนะนายกนี่ไม่ได้ล้ำเส้นสีเหลืองเลยนะ พอตกตอนเย็นให้คนเทศบาลตะแบนไก่โพเอาสีดำมาปาดสีเหลืองหมายความว่าไงโอ้น่ะ
ทำไมเขาตีเส้นเหมือนกันทำไมไม่ไม่เอาเขาออกอะทำไมมาเอาแต่คนตลาด

พวกคุณอยู่ในห้องแอร์เขามีเงินเดือนกิน
แต่ทางเราแม่ค้ากว่าจะได้สิบบาทยี่สิบบาท

เขาให้เข้าไปขายในโดมแต่เขาไม่ลงมาประชุมแม่ค้า

เขาต้องมาประชุมมาพูดให้แม่ค้าเข้าใจก่อน

นี่ค่ะเรารวมเสียงสะท้อนของแม่ค้า
หลายคนมาเลยนะว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้
ทีนี้คุณผู้ชมพอฟังทางฝั่งแม่ค้า
พ่อค้าไปแล้วเนี่ยไปฟังทางฝั่งนายกเทศมนตรีหน่อยไหม

ค่ะสิบตีสุภกรกิติโทวงค่ะ
บอกว่ามีชาวบ้านที่เขามาซื้อของนะมาร้องเรียน

ทีนี้ตัวผมเองพยายามสร้างความเข้าใจ

แล้วบอกว่าป้ายนั้นน่ะคือเขียนเอาไว้เลยนะ
ว่าให้ย้ายไปขายของที่โดมฝั่งตรงข้าม
มีกำหนดสารที่มีกำหนดวันด้วยใช่ไหมครับ
หาทางออกให้แล้วไม่ใช่แค่ห้ามอย่างเดียวค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ทางนายกเทศบอกนะ

เจ้าหน้าที่ก็ลงมาเคยมาพูดคุยแล้ว
แต่คุยนี่คุยกับแม่ค้ายังไงนะ
เพราะว่าทำไมแม่ค้าที่ให้สัมภาษณ์เราบอกว่า
ไม่เห็นเคยมีเจ้าหน้าที่มาคุยเลย
แล้วรอบนี้ค่ะที่มันเกิดขึ้นเขาบอกว่าต้องทำตามมาตรการ

ตีเส้นเหลืองคือเส้นเหลืองที่ตีไว้
ตามหน้าตึกบ้านเรือนของชาวบ้าน
เขาบอกว่าตรงนั้นมันเป็นเขตผ่อนปลนค่ะ
ฉับพลันเร่งด่วนได้ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ก็สองปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็

ก็ถึงเวลาแล้วที่ว่าเราต้องจัดระเบียบให้ได้จริง
นะครับก็เพื่อให้ประชาชนที่ร้องเรียนมา
ให้เกิดความสบายใจว่าเทศบาล จะนิ่งเฉยไม่ได้
ต้องสามารถลงมาทำงานได้จริงๆนะครับ
ได้ฟังทั้งสองด้านฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว
คำถามที่เกิดขึ้นคือเอ๊ะตกลงคุยกันยังไงนะ

ทางด้านเทศบาลเขาจะเชิญผู้ประกอบการ

เอามาคุยกันอีกทีนึงประชุมหารือร่วมกัน
แล้วก็แจ้งเลยทุกคนจะได้อยู่ภายใต้กฎกติกาเดียวกัน
นั่นสิสำคัญนะฮะ ใช่ค่ะ